พระเอกช่องฮิตพาสาวขึ้นคอนโดหรือเปล่าคะ อ๋อหมายถึงว่าพาใครขึ้นนะครับ เออมีนักศึกษามีระบุว่ามีเออมีข่าวว่านักศึกษาไอ้ พระเอกหนุ่มช่องฮิตพานักศึกษาสาวขึ้นคอนโดหลายคนโยงมายัง โอ้

เราด้วยคนหนึ่งในนั้น ไม่น่าใช่นะฮะไม่ใช่
ความลับมาบอกไม่ได้อะเรื่องส่วนตัว จริงๆไม่มีคอนโดนะครับ

ครับก็รอดูอยู่ครับผม จริงๆเราเห็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ก็มีก็มีคนเมาส์

ได้ยินเหมือนกันก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะครับ เรารู้สึกยังไงพอมีข่าวแล้วหลายคนแบบเอ๊ะมีชื่อเราติด มีชื่อผมด้วยเหรอ เข้ารอบชิงอะไรอย่างเงี้ย

ก็เราอาจจะไม่ได้มีข่าวกับใครมั้ง

ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ
ก็คิดว่าก็ดูไปเรื่อยครับ
จริงก็กระทบไหมผมก็มันก็มีความคิดบ้างแหละว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นเรา

ก็คือก็มีก็มี
ถ้ามันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้ผมก็คิดอย่างนั้น

ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่มีคนเข้ามาถามเท่าไหร่ครับก็มีเหมือนกับว่าเขาพูดพูดเมาส์กันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็เลย ไอ้เรื่องที่ว่าเขาคิดเป็นเราเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดได้
แล้วจริงๆสเปคเรานักศึกษาไหมคะ ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบครับดีเหมือนกัน หรือว่าที่ผ่านมาเราเคยคุยคุยกับนักศึกษาหรือเปล่า ไม่มีไม่ค่อยได้ไม่เคยคุยกับนักศึกษาเลย
ก็ไม่มีนะ มีเคยไปไหนมาไหนในข่าวบ้างไหมคะแบบเหมือนไปคอนโดแถวๆเรียบๆเคียงๆคอนโดเพื่อน ไม่มีไม่มีผมไม่เคยมีคอนโด
ตอนนี้ก็คือยังโสดสนิทเลยเนาะ โสดสนิทครับผมมีแต่เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ครับผม ทุกครั้งที่

ก็อาจจะมีส่วนบ้างครับ
แต่ผมคิดว่าเขาคิดว่าผมเจ้าชู้มากกว่านะ

ผมไม่เจ้าชู้ผมแค่มีเมตตาแบบว่าเออผมแค่

เมตตามีบ่อยไหมครับ

ก็ไม่รู้อะเราก็ยังไม่มีใครมั้ง
อะไรประมาณนั้นครับยังไม่มีสาวๆให้พี่ทานเนี่ยหรอ

เพื่อน เรามั่นใจได้ว่าหลังจากนี้อาจจะไม่มีทริปเราแน่นอนตามที่ทำหรือว่า

เข่าเหรอครับเริ่มดีครับเริ่มกลับมาวิ่งได้แล้ว
ก็พยายามกายภาพบำบัดอยู่ครับ
ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ

เพิ่งเจอมาครับหมอก็บอกว่าก็อาการดีขึ้นนะครับ

ไม่เต็มแล้วครับเพราะว่าผ่ามามันก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะมันก็

ระวังก็ไม่ควรจะเล่นอะไรแรง
อย่างนี้ก็กลับไปเตะบอลไม่ได้เลย เตะได้แล้วเตะได้

เราจะไม่เล่นแบบแรงปะทะบอลหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ประมาณนั้นครับ โอเคนะขอบคุณครับ